เอาล่ะมาต่อกันที่อีกหนึ่งครอบครัวนะคะ
สำหรับครอบครัวของคู่รักเด็กแนว
อดีตคู่รักเด็กแนวไอด้าไอราดาแล้วก็แอมมี่ชัยอมรนะคะ
หลังจากที่ประกาศเลิกรายแยกย้ายกันไปแล้ว
แต่ว่าความรักที่ทั้งคู่มีให้ลูกน้อยน้องลาลาเบลเนี่ย

แต่ว่ามีคนตาดีเขาแอบไปเห็นว่า
คุณไอด้าเนี่ยไปคอมเมนต์

น่าจะเป็นแฟนใหม่ของคุณแอมมี่
ถูกไหมแต่ว่าคุณไอด้าเขาก็มีแฟนใหม่ไปแล้ว

ไม่ต้องแปลกใจถ้าจะเห็นอดีต

และแอมมี่ชัยอมรจูงมือหวานใจ
คนใหม่ของแต่ละฝ่ายไปไหนมาไหน
และทำกิจกรรมแบบพร้อมหน้าพร้อมตา
กับลูกสาวตัวน้อยน้องลาลาเบล

พร้อมที่จะทำทุกอย่างที่เป็นความสุขของลูกอยู่แล้ว

แต่ก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้
นอกจากนี้คุณแม่สุดแนวยังตอบข้อข้องใจ

หวานใจคนใหม่ของหนุ่มแอมมี่ว่า
ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เพราะเธอกับวี
รู้จักกันเป็นอย่างดีและหากอดีต

ก็ไม่ใช่เรื่องของเธอ เพราะความสัมพันธ์
ฉันสามีภรรยาจบไปนานแล้วค่ะ

แบบไปทานขนมอะไรอย่างนี้สองครอบครัว

สมมุติเป็นเวรของเขาแล้วแล้วเรามีงานเราไปส่งลูก
เราพอมีเวลาก็กินข้าวไหมกินข้าวกันยัง

คือเรากับวีก็รู้จักกันรู้จักกันอยู่แล้วด้วย
เจอกันตามงานตามอะไรคือน้องก็น่ารักก็ไม่ได้มี
คือหนูไม่มีสิทธิ์ที่จะไปอะไรน้องเขาเลย

เพราะฉะนั้นที่เราไปเม้นต์คือถ้าเราจะเม้นว่า
จะไปโง่เม้นต์ในไอจีเขาทำไมใช่ไหมคะ
คือเราแซวกันเป็นเรื่องปกติ
เป็นอันว่าที่จับตามองกันเนี่ยไม่ได้มีประเด็นดราม่าอะไรนะคะ

เพราะว่าสาวไอด้าเขามีอีกหนึ่งประเด็นดราม่า
ก็คือเธอไม่ได้ไปร่วมงานของคุณงานวันเกิดของคุณแพม
ซึ่งคุณแทมเนี่ยก็เป็นแฟนของคู่แฝดของเธอ
ก็เลยเกิดเป็นประเด็นดราม่าบ๊อบกับเบน

คือจริงเอาจริงนะเดี๋ยวนี้เนี่ยข่าวดราม่า
มันมาจากโซเชียลมีเดียทั้งนั้น

ใช่เรียกว่าใช้วิจารณญาณกันนิดหนึ่งนะคุณผู้ชม